คุณผู้ชมและคุณมิ้นเป็นคนชอบสะสมของเก่าไหมฮะ

และก็มีเรื่องเล่ากล่าวขานกันว่าจะมาพร้อมกับตำนานความอาถรรพ์และลี้ลับ

กลัวใช่ไหม ปรากฏว่าล่าสุดผู้ชายคนนี้ครับไปได้เครื่องอบไอน้ำที่มักจะเห็นในร้านทำผมแบบนี้ กลัว
ระบบไอน้ำแบบนี้ที่ผู้หญิงเขาจะทำผมเปิดนิตยสารนั่งอ่านแล้วมีเครื่องอบ
เครื่องนี้อายุประมาณสักยี่สิบปี เพิ่ง้ ซื้อมาได้ประมาณสักห้าปีครับ โอ
ปรากฏว่าเกิดเรื่องแปลกขึ้นภายในบ้าน
บอกก่อนนะฮะเป็นเรื่องความเชื่อส่วนบุคคล
คนที่ไปซื้อเป็นผู้ชายชื่อว่าคุณธนกฤษอายุ สี่สิบสาม
ซื้อไอ้เจ้าเครื่องอบไอน้ำเป็นของเก่าของโบราณเนี่ยมาตั้งไว้ในบ้านเป็นคนชอบสะสมของเก่า
วันดีคืนดีพอได้เครื่องนี้มาตั้งอยู่ในบ้านโดยที่พี่และน้องยังไม่รู้เขานอนหลับอยู่
น้องสาวกลับเข้าบ้านมองผ่านมุ้งลวดบอก เฮ้ย มีผู้หญิงคนหนึ่งมานั่งหยอกล้อเล่นกันระหว่างพี่เธอหลับ
แล้วก็เดินหายไป เธอก็เออแปลกใจยังไม่ได้คุยกับใคร แล้วก็ยังไม่รู้เลยว่าเครื่องอบไอน้ำของเก่านี้มาอยู่ในบ้าน
หลังจากนั้นครับพี่สาวก็เจอเหมือนกัน เหมือนกับผู้หญิงเป็นวิญญาณหรือเปล่าก็ไม่รู้อะ
มาหยอกล้อมาเล่นระหว่างที่น้องชายหลับ แบบนี้ครับคุณผู้ชมครับ เริ่มขนลุกแล้วเอายังไงดี
ปรากฏว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะฮะ ทำให้ทางคุณธนกฤษก็เริ่มไม่สบายใจเพราะพี่ก็เจอน้องก็เจอ
มันเรื่องราวแบบนี้มันไม่ควรเกิดขึ้นในบ้านหรือเปล่าและบวกกับเรื่องเล่ากล่าวขานตำนานของเก่า
ที่อาจจะมีเรื่องลี้ลับเรื่องอาถรรพ์แฝงมากับของเก่าต่างๆเชื่อไหมครับคุณมิ้นคุณผู้ชม
ค่ะ พอย้ายไอ้เจ้าเครื่องอบไอน้ำ ออกไปจากบ้านหลังนี้ เรื่องราวแปลกๆที่เคยเห็นกันเนี่ยไม่เกิดขึ้นอีกเลยครับ
เอาล่ะสิ เรื่องดำเนินมาถึงตรงนี้ นึกถึงหมอปลาขึ้นมาทันที
หมอปลาอยากให้มาช่วยพิสูจน์หน่อยว่าเครื่องอบไอน้ำเครื่องอบผม อาถรรพ์เครื่องนี้มันมีผีจริงหรือเปล่า
ผมก็เจอแค่เนี้ยสุดท้ายเนี่ยแหละที่ผมเอาให้ไปไว้ให้พี่คนนี้เขาเขาเลยโทรกลับมาคุยว่าเออเขาเจอเหมือนกัน
แล้วรูปร่างเหมือนกันกับสองคนนั้นที่เขาเห็น ใช่ก็เลยเฮ้ย ลองติดต่อหมอปลามันก็อยากรู้เหมือน
เพราะว่าผมสะสมของเก่าครับผม ซื้อของเก่าตามบ้านของเก่ามือสองตลอด
แต่ไม่เคยเจอแต่ว่า มันมีชิ้นเนี้ยแหละที่มัน มันมีปัญหาอยู่ชิ้นเดียว
นี่คือคุณธนกฤษคนที่ไปซื้อของเก่าเครื่องอบไอน้ำเครื่องอบผมนี้มาไว้ในบ้าน ค่ะ
ใครจะไปคิดจากเครื่องอบผมกลายเป็นเครื่องอบผีหรือเปล่า
ทีนี้น้องสาวของคุณธนกฤษชื่อว่าคุณนิตยาฮะ บอกว่าคือเธอเห็นกับตาเลยนะกลับมาบ้าน
แล้วมีผู้หญิงนั่งเล่นหยอกล้อกับพี่ชายอะ เห็นกับตา เห็นกับตาเลยเหรอคะ
แล้วสักพักหนึ่งผู้หญิงนั้นก็หายไป ก็ตอนแรกเธอก็ไม่คิดไงว่าจะเป็นวิญญงวิญญาณ เหรอ
ก็คิดว่าเออสงสัยพี่อาจจะมี ผู้หญิงมานั่งคุยอะไรแบบนี้แฟน
กำลังช่วงแบบกุ๊กกิ๊กกันเธอขึ้นไปนอนบนบ้านชั้นสอง
เธอบอกว่าเธอเข้านอนคุณมิ้นคุณผู้ชมตรงนี้สำคัญ
ช่วงกลางดึกสงัดประมาณตีสองเธอกำลังหลับอยู่ด้านขวามือของเธอเป็นพี่สาวผู้หญิงด้วยกันนอนด้วยกัน
นอนฝั่งขวามือแล้วเธอนอนในห้องมีอยู่สองคนบนเตียง
ปรากฏว่าฝั่งซ้ายเหมือนหมอนมันยวบลงไป
แล้วเธอรู้สึกว่าเฮ้ยเหมือนมีคนมานอนข้างๆฝั่งซ้ายมือนะ
มือลองเอาไปสัมผัสก่อน เหมือนโดน เส้นผม เอื้อมมือ ไปสัมผัสตีสองมันเหมือนมีคนมานอนเนี่ยใครอะไม่รู้ก็ฝั่งขวาเป็นพี่สาวอะมือ ไปจับเหมือนเป็นเส้นผมคนนุ่มๆ จากเส้นผมเธอเอา เอื้อมมือไปด้วย เอื้อมมือไปด้วยเหรอเอ้ย เอ้ย
เอื้อม ค่อยๆคลำขึ้นไปหาที่มาของเส้นผมนุ่มๆนั้น
ปรากฏว่าเฮ้ยมันเหมือนเป็นหัวคน
ก็เลยจะหันไปมองว่าคืออะไรอันนี้เป็นคำบอกเล่าของเธอนะฮะ อ่า
ความเชื่อส่วนบุคคลกำลังจะหันหน้าไปมองวินาทีที่เอียงหน้าเอียงตากำลังจะประสานกันปั๊บ เออ
เธอบอกเหมือนผีอำเธอ ลองฟังฮะ เหมือนหมอนมันยุบเลยก็ คิดไปเองหรือเปล่านะอะไรเงี้ยเรา
กับมือเราอะไปควานเจอหัวคนเหมือนครึ่งหลับครึ่งพอเราจะหันมือบิดมาเงี้ยเราก็เลยเข้าสู่อาการที่เหมือนที่เขาพูดว่าผีอำอะก็คือแบบขยับตัว
ได้เลยเกร็งไปเลยแล้วก็พยายามเรียกพี่สาวข้าง

ฝั่งอ่าใช่พี่สาวนอนหันหลังให้อย่างเงี้ยแล้ว
เราพยายามเรียกแต่เหมือนเหมือนขยับไม่ได้
แล้วก็เรียกไม่ออกอะไรอย่างนี้

แล้วพอ เอาเครื่องนี้ออกจากบ้านไปเหตุการณ์ประหลาดทั้งหมด หายไปไหมฮะ ไม่ไม่เจออะไรที่เป็นเกี่ยวกับผู้หญิง
เธอบอกว่าพอเอาเครื่องนี้ออกไปจากบ้านปั๊บเนี่ย

เครื่องนี้ฮะเครื่องอบผมเครื่องอบไอน้ำ

แล้วก็ไปถ่ายภาพซูมเข้าซูมออกอยู่แบบนี้ฮะ
คือยังไงเธอมากับเครื่องอบผมอย่างนี้เหรอคะ เนี่ย
ไปส่องโอ้โหโอ้โหตาแนบขนาดนี้
อย่างที่บอกคุณผู้ชมอันนี้เป็นเรื่องความเชื่อส่วนบุคคล

ของนั้นได้มายังไงถูกกฎหมายด้วยหรือเปล่าถูกไหมฮะ
แต่เรื่องนี้พอเขาปักใจว่าอยากให้หมอปลาช่วย

หมอปลาในวันนี้บอกว่าได้ เดี๋ยวเจอกันลองฟังฮะ ได้เหมือนกันถ้าเกิดว่า มันก็อาจ
เป็นไปได้เหมือนกัน ถ้าเกิดว่าไอ้เครื่องอบไอ้น้ำเนี่ยมันมีเส้นผมของคนตาย หรือเขาเพิ่งไปอบแล้วเขากลับไปเกิดอุบัติเหตุ หรือเครื่องอันเนี้ยมันเป็นเจ้าของเก่าเขารักเขาหวงเนี่ยมันก็มีติดเป็นไปได้เหมือนกัน ที่วิญญาณอะเขาจะมาหวงสิ่งของเขาแต่ ยังไงก็แล้วแต่
เดี๋ยววันจันทร์เนี่ยผมจะลองไปพิสูจน์ไอ้เครื่องอบไอ้น้ำเนี่ย
แท้ที่จริงแล้วผีมันสิงหรือเปล่า
ตามที่คนในครอบครัวเขาเจอหรือเปล่า
เดี๋ยวเจอกันถ้าผีสิงเครื่องอบไอ้น้ำเนี่ย เดี๋ยวจัดการให้ อะเดี๋ยววันจันทร์นี้หมอปลาไปจัดการ
ญาณสิงอยู่หรือเปล่า ไป ค่ะ

เหตุการณ์เกิดขึ้นในพื้นที่นนทบุรี

ปกติหมอปลามือปราบสัมภเวสีก็ต้องทุบทุบศาลใช่ไหม